เหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมา
เพราะว่ารถเบนส์คันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุ
ไฟลุกโหมกระหน่ำไหม้ทั้งคันเลยนะฮะ
โชคดีว่าคนขับตอนที่รถเกิดอุบัติเหตุ
สามารถที่จะมุดออกมาจากรถได้
ก่อนที่ไฟมันจะโหมลุกไหม้ทั้งคัน
แล้วก็คนขับรถเบ้นคันนี้นะคุณมุดออกมาจากรถแล้ว
เรียกแท็กซี่ไปโรงพยาบาลเอง
ก็ทิ้งรถให้เกิดความเสียหายแบบนี้
นะครับก็เจ้าหน้าที่ต้องมาดับเพลิง
นี่แหละครับสภาพรถเบนส์ที่ถูกไฟไหม้ทั้งคันนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนประเสริฐมนูกิจเกษตรนวมิน
ช่วงก่อนทางลงอุโมงเกษตรมุ่งหน้างามวงวานนะครับ

ก่อนทางลงอุโมงเกษตรช่องทางเลนที่สาม
ก็มีรถยนต์ยี่ห้อเบนส์ไม่ทราบรุ่น
สีบรอนเทาทะเบียนจอจานกไก่

สภาพรถหงายท้องล้อชี้ฟ้ากลางถนน

ไฟลุกโหมกระหน่ำเลยนะครับโหมจากห้องเครื่อง
แล้วก็ไปติดตัวถังอย่างรวดเร็ว

เจ้าหน้าที่จราจรได้ทำการปิดถนนเส้นทางดังกล่าวชั่วคราว
ส่งผลให้รถยนต์ที่วิ่งผ่านเส้นนั้นนะฮะ
ก็การจราจรติดขัดนะครับ
ตำรวจสนบางเขนแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิงนานกว่าสิบนาที

ก็คุณดูสิว่าสภาพรถเนี่ยไม่เหลือความเป็นรถเบนส์เลยนะ

แล้วก็คนขับรถเบนท์เป็นชายอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
เจ้าหน้าที่ทราบว่าได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกเล็กน้อย
ก่อนที่จะเรียกแท็กซี่ไปโรงพยาบาลใกล้เคียงด้วยตัวเองนะฮะ
จากการสอบสวนนายพิทักษ์อ่อนโน่นอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ซึ่งจอดอยู่ด้านหลังห่างไปประมาณสองร้อยเมตร

ตัวเขาเองขับรถบรรทุกขนท่อนไม้แปรรูปมาเต็มคัน

่งหน้าไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดปฐุมธานี
โดยใช้ช่องทางถนนเลนที่สองด้วยความเร็วปกติ

และเขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุระทึกมันเกิดขึ้น
เพราะว่าจู่ก็มีรถเบนส์คันที่ไหม้

พุ่งมาเฉียวชนท้ายรถของเขา
เข้าที่กันชนหลังฝั่งขวา
รถเบ้นคู่กรณีเสียหลักพลิกคว่ำ

ซึ่งตัวคนขับรถบรรทุกบอกว่าโชคดี
ตอนนั้นคนขับรถเบนท์มุดรอดออกมาจากรถ

เพื่อให้ไปส่งโรงพยาบาลด้วยตัวเองเลย

แล้วก็เปิดเส้นทางการจราจรนะครับ
และจะทำการสอบสวนคนขับเบนส์
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายพรบจราจรต่อไปนะฮะ
หลายคนบอกโอ้โหรอดได้ยังไงเห็นความแบบนี้
หงายท้องแบบนี้แล้วก็ไฟโหมแบบนี้
แต่โชคดีมีสติแล้วก็ยังมุดออกมาได้ทัน
ใช่ค่ะสติเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ